เพราะว่าสามีชาวต่างชาติ

แล้วไปจุดไฟเผาบ้านภรรยาคนไทย
หลังจากนั้นค่ะหนีไป

เตรียมจะกระโดดฆ่าตัวตายแล้วค่ะ

ตำรวจก็สามารถที่จะล็อกตัวเอาไว้ได้ทัน

คือในพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดภูเก็ตค่ะ

เจ้าหน้าที่เขาก็ใช้เวลาประมาณสักครึ่งชั่วโมง

เป็นไฟไหม้บ้านพักในซอยสังทองหมู่เจ็ดที่ตำบลราวัย
ตรงจุดที่เกิดเหตุเนี่ยนะคะบ้านหลังนี้เลย
เป็นบ้านชั้นเดียวแล้วก็มีรั้วรอบขอบชิด
เจ้าของบ้านก็คือนางทิมพิกาบุรีวงอายุ สี่สิบสาม ปี
หลังจาก ที่ไป ตรวจสอบ เนี่ยนะคะ ควบคุมไฟได้แล้วเนี่ยแน่ ละครัวแน่ของครัว
เจ้าหน้าที่ก็ไปตรวจ พบว่าห้องรับแขกเนี่ยได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยค่ะครับ
ทีนี้คนที่ก่อเหตุคือสามีของเจ้าของบ้านนี่แหละ
คือนายมากัสเฟสบริกโจเซฟอายุ หกสิบแปด ปีเป็นชาวสวีเดน

หลังจากที่เกิดเหตุแล้วนายมากัสเขาก็ขับรถไป
บริเวณจุดชมวิวกังหันลมเขาแดงที่อยู่ใกล้กับแหลมพรมเทพ
เพื่อที่จะไปกระโดดฆ่าตัวตาย
แต่เจ้าหน้าที่เนี่ยตามไปได้ค่ะตามไปคุมตัวเอาไว้ได้
หลังจากนั้นก็พาไปสงบสติอารมณ์นะคะที่สถานีตำรวจภูทรฉลอง
ด้านนายอรุณโสรสนายกเทศมนตรีตำบลราวัย
ก็บอกว่าเบื้องต้นทราบว่านายมากัสชาวสวีเดนเกิดอาการเครียด
เพราะว่ามีโรคประจำตัวหลายโรค
แล้วที่สำคัญก็มีเพื่อนมายืมเงินไว้ไปแล้วก็ไม่ยอมคืนอีก
เลยตัดสินใจก่อเหตุในครั้งนี้นะคะ ครับ